ตีห้าสี่สิบสองนาทีนะคะยังอยู่กับเช้าสดใส
พาไปสดใสไปดูภาพสัตว์น่ารัก

การล่อเสือออกจากถ้ำเพราะว่าเขามัวแต่
หลบอยู่ใต้ร่มไม้ก็เลยอยากจะให้ลงน้ำ

ใช่ก็เลยเอาเนื้อล่อให้กระโดดลงน้ำ

เดี๋ยวจะล่อออกมาก็ต้องมีเพลงตื๊ดด้วยเหรอ?

ตู้มเสียงน้ำแต่ตื้อตื้อตื้อตื้อตื้อตื้อนี่แหละ
เจ้าหน้าที่สวนสัตว์นครราชศรีมา
เมื่อกี้พูดผิดไปนึกว่าสวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ

นำชิ้นเนื้อมาผูกติดกับไม้ล่อให้เจ้าเสือ
กระโดดออกมากินแล้วก็กระโดดลงไปในสระน้ำ
เป็นการคลายร้อนให้เสือบริเวณโซนจัดแสดงสัตว์ประเภทกินเนื้อ

เพราะว่าปกติแล้วก็คือเสือเขาจะหลบอยู่ใต้ร่มไม้

ถ้าลงน้ำแช่น้ำหน่อยจะได้ลดอุณหภูมิร่างกาย

สภาพอากาศในพื้นที่ตอนนี้นครราชศรีมานี่ร้อนระอุมาก
ในช่วงกลางวันยิ่งอากาศร้อนมากเท่าไหร่
ก็ทำให้สัตว์ต่างในสวนสัตว์เจ็บป่วยง่าย

ก็เลยชอบหลบแดดอยู่ใต้ร่มไม้

สองก็คืออยากให้ออกมาโชว์ตัวหน่อย
คนไปดูก็ไม่เห็นเห็นแต่สุมทุมพุ่มไม้

แล้วก็เขาบอกว่าถ้าอากาศร้อนแบบนี้
โอ้โห
สัตว์ก็เลยให้เจ้าหน้าที่หาวิธีคลายร้อนให้
ด้วยการนำชิ้นเนื้อมาผูกติดกับกิ่งไม้
แล้วก็หลอกล่อให้ออกมาจากสุมทุมพุ่มไม้
แล้วก็กระโดดลงน้ำไปเลยนะคะ
นอกจากจะให้นักท่องเที่ยวสามารถเห็นสัญชาตญาณของสัตว์ล่าเนื้ออย่างใกล้ชิดแล้ว
ยังสามารถช่วยคลายร้อนสองชนิดเสือโคร่งและก็เสือชีต้าได้เป็นอย่างดีด้วย
สอเสือเหยื่อน้ำกระจายนะฮะโอ้โห